มาดูต่อกันที่ครอบครัวอบอุ่นครอบครัวนี้กันบ้างดีกว่านะครอบครัวของคุณเจนสุดานั่นเองค่ะตอนนี้นะคะลูกชายน้องควินเนี่ยกำลังน่ารักน่าชังเลยทีเดียวนะคะเผลอแป๊บ
เดียวตอนนี้กลายเป็นหนุ่มน้อยวัยกำลังซุกสนเลยทีเดียวจ้านี่แหละค่ะหล่อได้พ่อได้แม่มาเต็มๆเลยนะคะ
งานนี้คุณแม่เจนบอกเลยว่ากำลังเหินลูกสุดเลยเพราะว่าลูกเนี่ยกำลังอยู่ในวัยน่ารักนะคะ
แพลนลูกคนที่สองบ้านนี้เขาตั้งใจจะมีทายาทอีกคนนึงแล้วจ้ะแต่ก็ยังลุ้นกันอยู่นะว่าจะได้ลูกชายหรือว่าลูกสาวดี
เพราะยังไงก็ได้หมดเลยอยากให้เป็นไปตามธรรมชาติค่ะ
จริงๆอยากมีมีพี่น้องให้กับเขาอะนะแต่ว่า ก็ก็ ก็ได้ คือกำลังบอกกับสามีว่าอยากมีลูกอีกคนนึงเป็นพี่น้องกัน
แต่ว่าคือเวลาท้องแล้วต้องแบบต้องแบบให้นมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เหนื่อย เหนื่อยแล้วเจนทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะสู้ตอนนี้ก็ลองธรรมชาติก่อนนะคะ
ก็ถ้าถ้ายังไงก็เจนก็ไม่ตอบไม่ได้อะเนาะว่ามันจะแบบเมื่อไหร่อะไรยังไงก็แล้วแต่แล้วแต่จะมาเมื่อไหร่ก็มา
อยากจะมีอยากจะมีพี่น้องให้น้องควิน ก็อยากจะมีน้องให้น้องควินจริงๆนะคะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีข่าวลือหนาหูเลยบอกว่านางเอกดังกำลังตั้งท้องแต่ถือเคล็ดไม่ประกาศออกสื่อนะคะ
เองก็บอกเลยว่าเธอยังไม่ท้องนะคะแล้วก็เพื่อนในแก๊งก็เชียร์แล้วก็ลุ้นให้มีข่าวดีอยู่เหมือนกันนะคะ
เออนี่เป็นรูปเจนี่นี่ เออค่ะ เออหุ่นดีนะเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ
ก็อยากให้เขามีนะเพราะว่าเรารู้ว่าเวลาเรามีลูกแล้วมันมีความสุขขนาดไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็เราก็สนับสนุนเป็นครอบครัวแล้วก็มีลูกก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำไป
เขาก็มีถามบ้างนะว่าแบบเออเป็นมีลูกแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็บอกว่าดีเธอต้องลอง
ข่าวลือที่ว่าเนี่ยก่อนหน้านี้เขาเหมาไปว่าน่าจะเป็นคุณเจนี่แล้วก็มาถามเพื่อนอย่างคุณเจนเนี่ย
คุณเจนสุดาก็บอกว่าไม่ใช่นะยังไม่ท้องแล้วคุณเจนนี่เองก็ยืนยันว่ายังไม่ท้องเหมือนกัน
เออนั่นแหละจ้ะรอลุ้นกันแล้วกันนะคะว่าเป็นดาราสาวชื่อดังคนไหนนะคะ